ตอนนี้ ผอมลงแบบ ยังไง ครับ

ลงน้ำหนักมาเพื่อเพื่อเล่นบทในที่ที่ต้องรับผิดชอบ

สี่ห้าเดือน ยังไงอะใช้วิธียังไงอะ

ก็แบบออกกำลังกายเยอะขึ้นวิ่ง

ตั้งเป้าไว้เท่าไหร่คะ น้ำหนัก

เราจะไม่ พอใจแล้วจาก

เราเองเราโอเคกับตอนนี้ไหม ผมว่ามันยังได้อีกอะฮะ

ให้แบบคาแรคเตอร์ตัวละครของเราไปอยู่ในที่ไหน

จริงมันก็ผอมแหละแต่เราอยากดีไซน์เลเยอร์ให้มันมีแบบ
ใช่ครับ พีทมีมีมีเทคนิคหรือว่าศึกษาการลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ย จริงๆเราอ่านหนังสือแล้วก็มีคนที่ช่วยดูในเรื่องแบบ ดูแลเรื่องอาหารดูแลเรื่องการออกกำลังกายด้วยอะไรเงี้ยเราก็อ่านเพิ่มด้วย มันมี พอพอลดเยอะมันมีผลกับร่างกายยังไงไหมคะ ช่วงแรกๆก็เหนื่อย
เพราะการกินมันเปลี่ยนมันแบบอาหารเรา
เปลี่ยนเรากินตอนเย็นแทนที่เราจะกินเยอะ มันก็น้อยลงอะไรแบบเนี้ยอาหารมันย่อยเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมัน อันนี้อย่างผู้ผู้จัดบอกว่าให้ลดหรือเราเราอยากจะเป็น character นั้นเอง ว่ามันอ่านแล้วเราดีไซน์มันเองว่าเราอยากเห็นมันเป็นแบบ

อะไรเลยมันน่าเบื่อ คนดูเขาก็จะรู้สึกเหมือนเดิมว่า นักแสดง
อยู่ที่เดิมอะมันไม่ไปไหนอย่างน้อยผมรู้สึกว่าเราต้องเปลี่ยนนี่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

หรอกครับผมก็รู้สึกว่ามันเราไม่ได้เล่นเป็นตัวเอง

เราต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย

เราเองก็สนุกอะเรารู้สึกเหมือนทำงานอะเพราะว่าก่อนถ่ายเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันกำลังต้องทำแบบนี้เพราะฉันจะต้องเป็นคนนี้
มันก็จะหนีความเป็นตัวเองออกมาได้เหมือนกันว่าแบบเออว่ะแต่ก่อนเราไม่เป็นแบบนี้เลย
ตอนนี้เรากลายเป็นคนแบบนี้ ลักษณะการขยับตัวเราก็เปลี่ยนเรารู้สึกเปลี่ยน

พวกเรื่องเล็กน้อยอย่างนี้มันมีผล
เช่นคนอ้วนการขยับตัวเขาก็จะไม่เหมือนคนผอม

เอออะไรแบบเนี้ย ถ้าสมมติมีบทให้ต้องอ้วนเราก็ยินดีแบบจะอ้วนไป
ก็ทำได้มันคืออาชีพเราแหละเราก็ต้องเราก็ต้องรับผิดชอบมัน แต่มันจะส่งผลเสียต่อแบบสุขภาพเราไหมด้วยการแบบมันดีดขึ้นดีดลงอะไรแบบจริงๆมัน
ก็มีวิธีการนะฮะเราก็เราก็ไม่ได้ใช้วิธีการแบบอุ๊ยลดด้วยการแบบอดอา

เลยแบบไม่กินข้าวเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบล้วงคออ้วกอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อะผมว่ามันมันก็มีวิธีที่มันเป็นแบบ

หมายถึงว่าถูกป่ะมันเป็นสิ่งที่เราทุกคนควรจะต้องทำ

ที่อย่างนี้ผู้จัดว่าไงบ้างพอเขาเห็นความพยายามของเราแบบ

มันดีเลยเพราะมันยังไม่ได้เริ่มทำการถ่ายทำ
ยังไม่ได้เริ่มอะไรมันเป็นแค่ช่วงแรก
รู้สึกว่าเออมันยังวัดอะไรไม่ได้
แต่เขาก็ไม่ติดกับการดีไซน์รูปร่าง

เราก็ช่วยลดภาระความเหนื่อยของคนที่ทำงานด้วย

ขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับตารางถ่ายเลยอะ

มันจะมีเพิ่มแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย

อะแล้วหลังจากนี้ล่ะถ้าถ้าแบบจบแล้วจบโปรเจกต์แล้วเราจะกลับ

อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ขยับขยับตามไป ไป
ครับ ดีฮะ

ไปน้อยมากเลยอะเร็วมาก ห้าวัน กี่วัน

คือแต่ละคนเนื่องจากมันไม่มีใครว่างตรงกันเลยใช่

พี่สาวกับพ่อเพราะว่าดันว่างตรงกับคุณแม่มีพอ
คุณแม่บินตามไปอีกวันหนึ่งอะไรอย่างนี้
แต่ว่าก็ก็เจอกันทุกวัน เหมือนหลายคนเห็นภาพครอบครัวแล้วก็เออแบบแอบ สบายใจดีใจด้วยกับภาพนั้น สบายใจ ก็ดีครับ มันก็เป็นเรื่องดีๆใช่ไหมใช่ก็ต้อง ใจใจเรา

พอมันเป็นครอบครัวแน่นอนเราคิดอยู่แล้ว
แต่ว่าบนพื้นฐานความจริงก็ต้องรอเขาคุยกันอีกที

มีแนวโน้มไปยังไง

ส่วนใหญ่ก็คืออยู่ด้วยกันแล้วก็แฮปปี้ด้วยกันแหละ

ถ้า moment มันมีน้อยอยู่ใน moment กับมัน
หลายวันเลยฮะ

เล่นกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ยังมีแบบเป็นความเป็นเพื่อนความสนิทอะไร ไปไหน ใช่

ก็ยังนั่งกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างนี้

ไม่รู้จะเกลี่ยกันทำไม แต่คุณแม่โดนจับตามองเยอะสวยแซ่บมาก ใช่
คุณแม่ผมถือว่า ถือว่าแน่นมาก

แล้วแม่ผมเต็มมากเลย จริงจัง
จริงจังเหลือเกินกับการแต่งตัว ไม่เบรกฮะผมว่าดีแล้ว เบรกความสวยคุณแม่
มีความสุขนึกออกไหมเพราะก็ดูดีแล้วก็ happy
ครับ แม่ผมก็ตกใจเหมือนกัน
แน่นอนเราคิดมาแล้วว่ารับปริญญาเราต้องดูแบบเรียบร้อย

กลับไปเอาเพิ่มไหมมันดูบางมากเลยนะ

ครับผมใช่แล้วจ้า